วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ทดลองให้ประชาชนใช้บริการรถไฟฟ้ามหานคร
ซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจไปทดลองใช้บริการ

ก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่ร่วมทดสอบใน
วันนี้ แล้วก็พบว่าภาพรวมใช้เวลาเดินทางมากกว่าที่กำหนดเอาไว้นะครับ
ไปติดตามการเดินทางครั้งนี้กับคุณกมลวันครับ
ทันทีที่ประตูรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีคลองบางไผ่เปิดออก
ประชาชนชาวนนทบุรีโดยเฉพาะกลุ่มสวอุ้ยผู้สูงวัย
ผู้โดยสารกลุ่มใหญ่ของวันนี้พากันกรูเข้าไป
ทดลองใช้รถไฟฟ้าที่พวกเขารอคอยมาหลายปีค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอตัวเป็นผู้โดยสารหนึ่งวัน
ร่วมทดลองใช้บริการไปกับเขาด้วยค่ะ
เริ่มสำรวจจากบันไดเลื่อนก่อนเลย
ช่วงขาขึ้นสังเกตผนังด้านข้างแต่งเป็นกระจกใสดูโปร่งโล่งสบายตา
เดินเข้ามาจะเจอเครื่องออกบัตรโดยสารสีม่วงจำนวน สี่ เครื่อง
แต่ยังไม่เปิดให้บริการค่ะ
เมื่อยื่นตัวให้กับพนักงานแล้วก็ขอแวะดูแผนที่ตรวจสอบเส้นทางสักนิด
ป้ายชัดเจนค่ะ ขึ้นไปที่ชานชาลากันเลย
เดินไปดูใกล้มีประตูกั้นระหว่างชาญชาลากับรางรถไฟ
พร้อมจอแสดงภาพกล้องวงจรปิดโชว์ให้เห็นรอบๆเพื่อความปลอดภัยค่ะ
มาแล้วค่ะรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เปิดบริการให้ประชาชนขึ้นมาทดลองใช้ฟรี
วันนี้เป็นวันแรกค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะ
จะเป็นบรรยากาศที่ประชาชนต่อแถวกันเป็นจำนวนมากค่ะ
เพื่อที่จะรอขึ้นไปสัมผัสรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันค่ะ
ส่วนบรรยากาศด้านในของรถไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรนะคะ

สัมผัสแรกบนรถไฟฟ้ารู้สึกได้ถึงความเย็นชื่นใจ
พอรถไฟฟ้าออกตัวต้องจับเวลาสักหน่อยค่ะ
ว่าตั้งแต่สถานีต้นทางคลองบางไผ่ไปจนถึงสถานีปลายทางเตาปูน
จะใช้เวลากี่นาที เริ่ม
เพื่อนร่วมทางนั่งข้างกันวันนี้เป็นน้องนักเรียนปวช๑

จุดหมายปลายทางคือสถานีบางซ่อน
น้องบอกว่าปกติจะใช้บริการรถเมย์กับรถตู้

ใช้เวลาเดินทางถึงสองชั่วโมงค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นครับ

จะดูว่าข้างในมันเป็นยังไงเพราะไม่เคยเห็นรถไฟฟ้า
มันไม่ต้องเหนื่อยเหมือนรถตู้อะเนอะรถตู้มันต้องสองต่อครับ
พ่อแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูว่าเขามีแบบ
เหมาเป็นรายเดือนไหมจะได้จ่ายให้ทีเดียว
และมีกล้องวงจรปิดคอยบันทึกภาพในห้องโดยสาร
พร้อมราวจับที่ใหม่เอี่ยม
ชมวิวจากรถไฟฟ้ากันบ้างค่ะ
เมื่อออกจากสถานีสามแยกบางใหญ่
รถไฟฟ้าตีโค้งผ่านหน้าเซ็นทรัลเวสเกต
อาคารจอดรถสิบชั้นนี้อยู่ที่สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ
สถานีนี้จะได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพญากัน
ส่วนอีกฝั่งก็จะได้เห็นภาพรถติดยาวเหยียด
บนสะพานพระนั่งเกล้าและคอนโดมิเนียมที่ผุดขึ้นอย่างหนาแน่นค่ะ
ถึงแล้วสุดสายสถานีเตาปูน

ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นาที
ประชาชนที่มาใช้บริการในวันนี้
ส่วนใหญ่จะมาลองนั่งเพื่อทดสอบเส้นทางค่ะ
และพบปัญหาเช่นประตูรถไฟฟ้าเปิดปิดเร็ว
และเรื่องเสียงบอกสถานีปลายทางที่เบามากๆค่ะ
ก็อยากจะรู้เส้นทางเรื่องระยะเวลา
แล้วก็ อย่างเรื่องสถานีแต่สถานีเนี่ย

เพื่อเพื่ออะไรเวลาเราใช้เราจะได้ไม่งง
ก็เสี่ยงนะเสี่ยง
ถ้าเรานั่งแบบน้อยก็พอได้ยินค่ะว่า
มากันเยอะแล้วมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียง

ตามสถานีที่ว่าเขาบอกว่าถึงจุดนี้จุดนี้อะไรอย่างนี้
มันจะเบามากไม่ค่อยได้ยินเลย
ภาพรวมก็ราบรื่นดีค่ะ
แต่ใช้เวลาเดินทางมากกว่าที่กำหนดไว้เล็กน้อย
อีกหนึ่งปัญหาคือรถไฟฟ้าสายนี้

หากจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหัวลำโพงบางซื่อ
ใครอยากทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายนี้
รฟมยังเปิดให้รับบัตรทุกวันอาทิตย์
ที่สถานีคลองบางไผ่แยกนนทบุรีหนึ่ง

สิงหาคมนี้เปิดบริการเป็นทางการ
คิดค่าโดยสารจะเริ่มต้นที่ สิบสี่ บาท
รวมตลอดสายไม่เกิน สี่สิบสอง บาทค่ะ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐ